คุณผู้ชมค่ะไปต่อเร็วกันเลยดีกว่า
กับคู่รักพี่น้องเพื่อนซี

แต่ครั้งนี้แม่ตั๊กสิริพรขอมา
จะเป็นยังไงติดตามกันค่ะกับช่วง

สองสาวแก๊งคอเข่าเสื่อม

ริง

เออปล่อยจอยเวอร์ค่ะแม่
อะไรที่ทำให้พี่สาวยิ้มได้

นี่แหละหนาตั๊กผู้พิทักษ์
รอยยิ้มแม่ว่าแต่ใส่ส้นสูงเต้นขนาดเนี้ย
เอาดีแม่กินคอลลาเจนตัวไหนฮะ
เน้นเห็นแล้วแปลบข้อเข่าเลย
เจาะแจ๊ริมจอ